คุณผู้ชมครับเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมา
การเมืองสหรัฐต้องสูญเสียบุคคลสำคัญที่เป็นอดีตประธานาธิบดีนะครับ
ก็คืออดีตประธานาธิบดีจอร์จบุชผู้พ่อ
ที่ถึงแก่อศัลยกรรมด้วยวัย เก้าสิบสี่ ปี
เราจะย้อนไปดูผลงานของอดีตผู้นำสหรัฐคนนี้
ซึ่งมีบทบาทการเป็นผู้นำทางการเมืองโลก
เมื่อกว่า ยี่สิบ ปีก่อนอย่างมากมายนะครับ

ในตอนนี้ร่างของในจอร์จ เอช ดับเบิลยู บุช
อดีตประธานาธิบดีสหรัฐ
เพื่อจัดพิธีไว้อาลัยอย่างสมเกียรติ
โดยมีสมาชิกสภาเจ้าหน้าที่ของรัฐบาล
และประชาชนร่วมพิธี
เช่นเดียวกับประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์และภริยา
ที่เดินทางมาร่วมพิธีนี้ด้วย
อดีตประธานาธิบดีวัย เก้าสิบสี่ ปีคนนี้
คือคนเดียวกับเด็กหนุ่มที่เข้ารับใช้ชาติ
เป็นนักบินประจำกองทัพเรือสาวรัฐ
สู้ศึกในสงครามโลกครั้งที่สอง
ที่ถูกกล่าวขานถึงวีรกรรมกล้าหาร

เครื่องบินของเขาถูกยิงตก
กลางมหาสมุทรแปซิฟิก
โดยภาพที่เขาได้รับการช่วยเหลือ

ยังคงอยู่จนถึงทุกวันนี้
หลังสิ้นสุดสงครามบุชกลับบ้านเกิด

และเริ่มเข้าสู่เส้นทางการเมือง

ให้เป็นสมาชิกสภาสังกัดพักรีพับลิกัน
ก่อนจะได้รับการแต่งตั้งในตำแหน่งสำคัญ
ทั้งระดับพรรคและระดับชาติ
โดยเฉพาะการดำรงตำแหน่งทูตสหรัฐ
ประจำองค์การสหประชาชาติ
ในสมัยอดีตประธานาธิบดีริชาร์ดนิกสัน
และการเป็นหัวหน้าสำนักงานประสานงานสหรัฐที่ประเทศจีน
ในช่วงเริ่มต้นการเปิดความสัมพันธ์
ระหว่างมหาอำนาจทั้งสองประเทศ

เป็นผู้อำนวยการสำนักงานสืบสวนสอบสวนกลาง
แม้เส้นทางสู่การเป็นประธานาธิบดีสหรัฐ
ของประธานาธิบดีบุชผู้พ่อ

เขาเคยพ่ายแพ้ในการเลือกตั้งขั้นต้นในพักรีพับลิกัน

ทำให้นายเรแกนเชื่อมั่นในความสามารถ
เลือกบุชผู้พ่อเป็นรองประธานาธิบดี
ตลอดสองวาระนานแปดปี
และในที่สุดชาวอเมริกันเลือกเขาขึ้นมา
เป็นประธานาธิบดีสหรัฐ

ระหว่างสองคั่วการเมืองใกล้จะสิ้นสุด
และเป็นจังหวะเดียวกับการเริ่มต้น
ของตำนานตลอด สี่ ปีของประธานาธิบดีบุช
ภาพของท้องฟ้ายามค่ำคืนของกรุงแบกแดด

เต็มไปด้วยลูกไฟจากอาวุธของกองทัพสาวรัฐ
ถูกเผยแพร่ผ่านสถานีโทรทัศน์ไปทั่วโลก
และเป็นภาพที่หลายคนจำไม่ลืม
นี่คือการตัดสินใจของประธานาธิบดีบุชผู้พ่อ
หลังอีรักษ์นำโดยซัดดัมฮุเซนเข้ายึดครองคูเวต

รวมด้วยกองกำลังพันธมิตรแทรกแซงอิรัก

ยังส่งผลต่อสถานการณ์ในตะวันออกกลาง

หลังพ้นตำแหน่งตระกูลของบุช
ยังโลดแล่นในการเมืองสหรัฐ

ลูกชายเป็นประธานาธิบดีสาวรัฐสองสมัย
ส่วนเจ็บลูกชายอีกคนหนึ่ง
ก็ได้รับเลือกเป็นผู้ว่าการรัฐฟลอริดา
แต่ไม่ประสบความสำเร็จในศึกเลือกตั้งผู้นำสหรัฐ

ข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน